ไปดูเรื่องผู้ชายคนนี้กันเลยนะคะ
ผู้ชายคนนี้อยู่ที่นครศรีธรรมราชค่ะ
อย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยนะคะ
มักจะไปเดินแล้วก็เก็บก้อนหินมาซุก
มาเก็บเอาไว้ที่บ้านเต็มไปหมดเลยค่ะ
ก็เรียกว่าซุกเอาไว้หรือเก็บเอาไว้ที่บ้าน
แทบจะไม่มีทางเดินไม่มีที่นอนเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปพิสูจน์ดูว่ามันเยอะขนาดไหน
คุณผู้ชมดูไปพร้อมกันเลยเห็นไหมคะ
คือมันไม่ใช่แค่ตรงที่ที่เราเห็นนะคะ
แม้แต่ในลิ้นชักเนี่ยเขาก็ยังเก็บก้อนหินเอาไว้ค่ะ
แช่น้ำเอาไว้แบบนี้เต็มทุกลิ้นชักเลย
นี่คืออันนี้มีพลเมืองดีแจ้งกู้ภัยค่ะ
บอกว่าให้ไปดูหน่อยทำไมผู้ชายคนนี้ถึงเก็บก้อนหินเอาไว้เยอะแบบนี้นะคะ
ก็กู้ภัยเนี่ยตอนที่ไปเขากำลังเก็บก้อนหินอยู่พอดี
เก็บใส่กระสอบปุ๋ยจะเอาไว้ที่บ้านของตัวเอง
ก็เลยตามไปดูนะคะก็อย่างที่บอกพอเห็นอย่างนี้ก็ตะลึงไปตามตามกันนะคะ
แต่ว่าที่สะดุดตาเนี่ยกู้ภัยบอกว่าเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ที่อยู่ในห้องครัว
กำลังวางอยู่บนเตาติดไฟเผาก้อนหินอยู่เลยนะคะ

ก็เจ้าตัวบอกว่าเก็บมาจากข้างบ้าน
เพราะเห็นว่าก้อนหินที่เก็บมาเนี่ยมีสายแร่ทองคำปนอยู่
ถ้าทิ้งไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์ก็เลยเก็บมาเตรียมจะหลอมเป็นทองคำร้อย
ส่งขายตามร้านทอง เนี่ยอยู่บนเตาแบบนี้ค่ะ ครับ ซึ่งแกไปทำอะไรด้วยนี่ นู่นผมผมหลอนเป็นเม็ดเม็ดทองครับ ยังครับ ซึ่งซึ่งใกล้ได้อย่างนี้
เขาก็อธิบายแบบนี้นะคะ แต่ว่าดูจากรูปการ
แล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็พาตัวผู้ชายคนนี้นะคะ
ขึ้นรถพยาบาลส่งไปให้แพทย์วินิจฉัยอาการนะคะ
แล้วก็ถ้ามีอาการทางจิตเวชก็จะบำบัดรักษาตามขั้นตอนต่อไปค่ะ